เมื่อวานมันมีประเด็นสำคัญออกมา

คุณแตงโมเธอเสียชีวิตก็แสดงว่าเหลือห้าคน
คนถูกแจ้งข้อกล่าวหาไปสองคนคุณผู้ชม
ทีนี้เวลาตำรวจกระบวนการแนวทางในการสืบสวนสอบสวน
สอบปากคำเขาก็ต้องมีการแยกสอบกัน
ปรากฏว่ามันมีข้อมูลใหม่ออกมา
ตอนนี้ตอนแรกห้าคนให้การตรงกัน
แต่เริ่มมีหนึ่งคนในนั้น
ให้การไม่ตรงกับอีกสี่คน
เอ๊ะ คนนั้นจะทำให้คดีมันพลิกหรือเปล่า
คนนั้นจะทำให้ความจริงมันปรากฏหรือเปล่า

เป็นการให้การไม่ตรงกัน ใช่นี่ค่ะคุณผู้ชมนะคะ
ทีนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเนี่ยต้องบอกแบบนี้
ทีมข่าวได้ข้อมูลจากแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือว่า
ชุดสืบสวนไปได้ข้อมูลจากพยานปากสำคัญ
โทรศัพท์มาให้ข้อมูลบนเรือ
ตั้งแต่ช่วงเกิดเหตุจนถึงช่วงที่คุณแตงโม
ตกน้ำลงไปจนกระทั่งเธอเสียชีวิต
เหตุการณ์มันกลับไปเป็นอีกแบบหนึ่ง
มันไม่ใช่ข้อมูลชุดแรกที่ออกมาก่อนหน้านี้
ข้อมูลที่ได้คือหลังจากที่กลุ่มคนบนเรือ

ทานอาหารกันเสร็จทั้งหมดลงเรือไปเพื่อถ่ายภาพชมวิว
ทีนี้ระหว่างทางที่จะเดินทางกลับ
ใกล้กับจุดเกิดเหตุมีคนคนหนึ่งในเรือ

มีคนคนหนึ่งในเรือมาขอทดลองขับเรือ
ซึ่งตำแหน่งคนบนเรือตอนนั้น
ก็มีบุคคลคนหนึ่งนั่งข้างตรงเบาะผู้โดยสาร
ส่วนที่หัวเรือก็จะมีสองคน
ขณะที่คุณแตงโมกับอีกหนึ่งคนยืนจิบวายอยู่ที่ท้ายเรือ
ลักษณะของการยืนทั้งคู่จะหันหน้าไปทางหัวเรือ
ซึ่งคุณแตงโมยืนอยู่ทางด้านขวาของอีกคนหนึ่ง
ที่ไปช้าแบบนี้อยากให้คุณผู้ชมได้เห็นตำแหน่งนะคะ
ซึ่งมันก็จะมีความเกี่ยวพันธุ์ผูกโยงไป
แล้วก็ไปตอบคำถามว่าจริงจริงหรือเปล่า
คนบนเรือไม่ได้ยินเสียงหรือไม่เห็นคุณแตงโมไปที่ท้ายเรือ
แล้วไปฉี่ตามคำให้การของเพื่อนในเรือตอนนั้น ครับ
แสดงว่าตอนนี้มีหนึ่งคนมาขอขับเรือ ครับ
ถ้าเกิดว่ามีหนึ่งคนมาขอขับเรือแล้วถ้าเกิดว่าย้อนกลับไป
ตอนที่ปอบอกว่ามีสองคนที่ขับเรือวันนั้น
ก็คือตัวปอเอง โรเบิร์ต ตัวปอเองกับ
แสดงว่าหนึ่งคนคนนั้นใช่โรเบิร์ตหรือไม่
ต่อค่ะระหว่างที่มีคนขับเรือ
คนขับคนนั้นที่เพิ่งจะลองขับเรือเนี่ย
ด้วยความไม่คุ้นชินไงนึกออกไหมคะ
คนไม่เคยขับเรือเนี่ยเรือเนี่ยอย่างที่บอกไปขับยากกว่ารถมากนะคะ
ด้วยความไม่คุ้นชินตอนที่ไปทดลองขับเรือ
คนคนนั้นดิฉันไม่ได้บอกนะคะไม่ได้ระบุนะคะว่าหมายถึงใคร
คนคนนั้นมีการออกตัวแบบกระชากอย่างแรง
นี่แหละค่ะเป็นเหตุให้คุณแตงโมเธอเสียหลัก
หงายท้องจนกระทั่งตกเรือ
เพราะตอนแรกที่ดิฉันพยายามบอกว่า
คุณแตงโมเธอไปท้ายเรือใช่ไหมไปยืนอยู่กับอีกคนหนึ่ง
นั่นแหละค่ะพอคนคนนั้นไปลองขับเรือปุ๊บ
ด้วยความที่ไม่คุ้นชินเรือมันกระชาก
ก็เลยทำให้คุณแตงโมตกเรือ แล้วเธอก็ดิ่งลงไปสู่ผิวน้ำ
ก่อนที่จะดิ่งลงไปสู่ผิวน้ำเธอได้คว้าแขน
เป็นแขนขวาของคนคนหนึ่งที่ยืนอยู่ใกล้เธอ
เพื่อหาหลักยึดไม่ให้เธอตกลงไปในน้ำ ครับ
แต่กลับถูกสะบัดออก เพราะก็กลัวว่าตัวเองจะตกเรือไปด้วย
ทำให้คุณแตงโมนี่แหละ จังหวะนี้เธอตกเรือค่ะ
ตกจากเรือสปีดโบสต์ลงไปสู่แม่น้ำเจ้าพระยา
ลักษณะขาทั้งสองข้างคล่อมเครื่องเรือ
จนเป็นเหตุให้เธอเสียชีวิต ซึ่งคำให้การของพยาน
และบุคคลในเรือทั้งห้าคน อะมาถึงตอนนี้แปลว่าอะไรคะ
เริ่มไม่ตรงกันแล้วใช่ไหมก่อนหน้านี้บอกว่าอะไรไปฉี่ใช่ไหม
คุณผู้ชมจำข้อมูลชุดที่คุณปุ้ยเล่านะและย้อนกลับไปก่อนหน้านี้ ค่ะ
คุณแซนบอกว่านอนเล่นโทรศัพท์อยู่
คุณแตงโมเดินไปเพื่อที่จะไปนั่งปัสสาวะตรงท้ายเรือ
แล้วก็เอามือสองข้างจับขาเอาไว้ แล้วก็แหวกชุด ค่ะ
บริสุทธิ์แล้วก็นั่งปัสสาวะแล้วก็ลื่นตกไป
ซึ่งข้อมูลนี้มันคนละชุดข้อมูลกันกับเมื่อสักครู่เลยนะ
ใช่ค่ะ ที่ที่ฉันเล่าไปทั้งหมดเนี่ยตำรวจออกมาตอบคำถามนี้แล้วนะคะ
ว่าสุดท้ายแล้วหนึ่งในพยานทั้งห้าคนเนี่ย
มีการให้ข้อมูลเริ่มไม่ตรงกับเพื่อนแล้วหรือเปล่าคือลักษณะอะไรเอ่ย
ไม่เข้าพวกอะค่ะ ใช่หรือไม่คุณผู้ชมฟังต่อนะคะเมื่อวานนี้มีการประชุมชุด คลี่คลายคดีพลตำรวจโทประจวบวงสุขผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ อ่า
ซึ่งได้รับมอบหมายมาจากผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
พลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุขนะคะ
คือพลตำรวจโทประจวบท่านบอกว่า
พบตรกำชับให้ดำเนินการให้รัดกลุ่มรอบครอบ

พลตำรวจโทประจวบเราก็ถามท่านนะคะ
บอกว่าเอ๊ะกับการที่มีหนึ่งในห้า
เริ่มให้การไม่ตรงกันกับเพื่อน

ท่านก็บอกว่าเป็นสิทธิ์ของแต่ละคนที่จะให้การ
แต่สุดท้ายแล้วคำตอบ

ผลทางนิติวิทยาศาสตร์เป็นหลัก
แล้วก็ยืนยันว่าทั้งหมดทั้งห้าคน
ยังคงให้การสอดคล้องกัน
แสดงว่าข่าวข่าวลือที่ออกมาก่อนหน้านี้บอกว่า
หนึ่งในห้าเริ่มให้การไม่สอดคล้องกับเพื่อน
อันนี้ตอบคำถามได้ว่าไม่จริงนะคะ

ตอนนี้ให้น้ำหนักไปประเด็นเรื่องของอุบัติเหตุ
หรือการฆาตกรรมเราถามพลตำรวจโทประจวบแบบนี้
ท่านยืนยันว่าตำรวจยังคงดำเนินการทั้งสองส่วน

ยังไม่ตัดสมมุติฐานใดทิ้ง
ยังไม่ตัดสมมุติฐานใดทิ้งนะคะ
ซึ่งต้องรอผลการตรวจยืนยันทางนิติวิทยาศาสต
ที่บอกไปคำให้การจะบอกอย่างไรก็ได้นะคะ
แต่สุดท้ายแล้วหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์

ยืนยันว่าไม่ได้ล่าช้าหรือว่าบิดพลิ้วนะคะ
จำได้ไหมสังคมกังขากันเยอะเลย
ก่อนหน้านี้ตอนที่ห้าคนออกมาแล้ว

ทำไมคุณไม่ไปอายัดตัวแล้วไม่เอามาตรวจร่างกาย
ท่านบอกว่าคือทั้งหมดตอนนั้นยังไม่มีใครถูกแจ้งข้อกล่าวหา

เพราะฉะนั้นแล้วการที่จะไปตรวจร่างกายของพยาน

แล้วไม่ได้ล่าช้าไม่ได้บิดพลิ้วนะคะ

ผลเลือดก็เป็นการตอบอะไรได้บางส่วน
ผลเลือดเราก็ถามท่านบอกว่าตอนนี้ยังไม่ออกนะ
กำชับให้เร่งรัดให้ผลเลือดออกมาให้เร็วที่สุด
โทรศัพท์โทรศัพท์ทั้งห้าคนที่เอาไปตรวจ
ท่านบอกว่ามีรายงานผลมาแล้วส่วนหนึ่งนะคะ
คดีนี้ยืนยันไม่มีมวยล้มต้มคนดู
ยืนยันว่าตำรวจไม่ได้ทำงานอย่างล่าช้า
เก็บพยานหลักฐานเก็บไปได้พอสมควร

แต่ต้องรอผลยืนยันให้ชัดเจน
เพื่อตอบคำถามสังคมได้ด้วย

ต้องตอบคำถามสังคมให้ด้วย

แต่การขี้คลายคดีนั้นมันจะไปย้อนแย้ง

พบตรย้ำว่าต้องตอบคำถามสองส่วน

เป็นของกลางเอามาตรวจสอบหลักฐานต่าง

แล้วค่อยย้อนกลับไปตรวจสอบและหลักฐานที่มันควรจะมีมันหายไปหรือเปล่านะครับ